โดนสารสั่งฟ้องล้มละลายเพราะหนี้สินกว่าสิบล้านนะคะ
จนเป็นข่าวใหญ่เมื่อปีที่แล้วแต่เมื่อเช้านี้ค่ะเจอเจ้าตัวพร้อมลูกสาวน้องเบสที่ได้เป็นนางเอกหนังเรื่องแรก
พี่สมรักบอกข่าวดีกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเคลียร์เรื่องคดีเรียบร้อยแล้ว
หนี้สินหลายล้านมีผู้ใหญ่ช่วยจ่ายให้ค่ะและตุลาคมนี้สารจะตัดสินให้พี่สมรักไม่ใช่บุคคลล้มละลายอีกต่อไป ค่ะ
คือจริงแล้วก็อยากบอกว่าถ้าเราเป็นคนดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เราเห็นเราไม่ได้เป็นคนเกเลนะครับ
ความดีของเราก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องคดีต่างๆก็เคลียร์

เงินก็ครับครับครับผมไม่ก้อนแล้ว ใกล้แล้ว
มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรคือบางทีแบบด้วยความที่ผมเป็นคนแบบใจร้อนอะ
คือเราไม่ได้ความยุติธรรมเราก็ต้องโวยธรรมชาติดิ
เฮ้ยมึงไม่ถูกอะถ้าอันไหนถูกเราก็ยอมรับอันไหนผิดเราก็ต้องโวย
ขึ้นศาลต่อไปนี้ไม่มีล้มละลายแล้วตั้งหลักแน่นปึ๊ก ในเร็ววันนี้ก็ จะพ้นจากบุคคลล้มละลายแล้วนะคะ เดือนตุลาคมนี้ได้เฮอย่างแน่นอน ค่ะ พี่สมรักบอกแล้วไม่